ที่พรีเทนเนอร์กล้ามโต
คิดว่าตัวเองโดนเขาให้แล้ว
น่าจะมียาอะไรสักอย่างแหละในน้ำส้ม
เพราะว่าดื่มไปปั๊บนอนไปสองวัน

แล้วก็ดูท่าทางจะมีมูลด้วย
นายพักพิสิทธิ์สายกระสุนอายุสามสิบปีพี่เทรนเนอร์เนี่ย
โอ้โหดูตัวพี่เขา อืม
เขาส่งน้ำส้มไปให้อาจารย์ออสนะครับรองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ช่วยตรวจสอบตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอาจารย์ออสบอกว่า
ซึ่งเป็นเครื่องมือตัวเดียวกับที่เคยใช้วิเคราะห์สารไซลาซีน
ไซลาซีนเป็นยาสลบที่ใช้กับสัตว์ใหญ่นะฮะคุณผู้ชมฮะ ตามสันนิษฐานเลย
ใช่ตรวจสอบสารเสพติดสารอันตรายในกลุ่มสารอินทรีย์
แล้วก็เครื่องดื่มดังกล่าวนะฮะยังเคยใช้ในคดีที่
นักวิ่งถูกวางยาในขวดน้ำหลังจากออกมาวิ่งตามสวนสาธารณะ
จำได้ไหมผมยังจำได้เลยที่เมืองนนท์เมื่อปีสองพันห้าร้อย
อาจารย์ออสบอกว่า ผลวิเคราะห์นะครับกรณีเทรนเนอร์นี้โอ้ โห
จากการสกัดรอบแรกแทบไม่เจออะไรเลย
แต่พอเพิ่มความเข้มข้นขึ้น พบว่าไปเจอสารแปลกปลอมตัวหนึ่งฮะอืม
แต่เจอในปริมาณที่น้อยมาก วินิจฉัยว่าไอสารแปลกปลอมตัวนี้คืออะไร
ได้เปรียบเทียบเสร็จสิ้นเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ทำให้ยังสรุปไม่ได้อะเดี๋ยวฟังท่อนแรกก่อน
ก็ผลก็ออกมานะฮะเราสกรีนรอบแรกปรากฏว่าตอนแรกเราไม่เจออะไรนะ
เราก็เลยเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าเราเจอสารแปลกปลอมหนึ่งตัวโดดเด่น
แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่น้อยตอนนี้เราเราเจอแต่ว่าอ่า
มันยังพิสูจน์ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้ประมาณหกสิบ
เป็นสาร ในกลุ่มของสารเกี่ยวกับระบบประสาท อาจารย์
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ฮะไว้สองประเด็น
คือมีการวางยาในน้ำส้มจริงหรือไม่
ซึ่งอยู่ระหว่างการพิสูจน์ใช่ไหม
เรื่องต้นพบสารแปลกปลอมน้อยมาก
กับสองหากมีการวางยาจริงเป็นไปได้ไหมที่มันน้อยเพราะอะไร
คือเขาวางยาเฉพาะปากขวดน้ำส้มน่ะ
เดี๋ยวผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่ว่าไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์ออสจะรายงานให้ทราบวันพรุ่งนี้ฮะ
ทีมข่าวไปสอบถามนางสาวนิชากรคูหาจิตแฟนของพี่เทรนเนอร์

เปิดเผยความคืบหน้าของคดีบอกว่าขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะ
แต่ส่งขวดน้ำส้มที่เหลือไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว
รอผลตรวจว่าจะออกมาอย่างไร
หลังจากเป็นข่าวออกไปก็ยังไม่มีลูกค้ารายที่ต้องสงสัยติดต่อกลับมานะ
นะฮะอ้าวแสดงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
เราต้องรอดูผลจากอาจารย์ออสในเบื้องต้นก่อน
ว่าผลจะออกมาน้ำส้มมีอะไรอยู่ในนั้นครับ
แต่ว่าถ้าดูจากเส้นเรื่องของคดีนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องระวังแล้วล่ะค่ะนะคะเพราะนี่คือผู้ชายนะคะ
แล้วก็ผู้ชายที่แข็งแรงด้วย ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ ครับ